ท่านผู้ชมครับบรรยากาศที่หน้ากองบัญชาการกองเรือยุทธการ
ที่สัตหีบชนบุรีนะครับโดยมีพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมผู้บัญชาการกองเรือยุทธการ
พร้อมด้วยในทหารผู้บังคับบัญชาครอบครัวและเพื่อนมาคอยให้กำลังใจนะครับ
ส่วนช่วงเย็นที่ผ่านมาพลเอก ชายชาญช้างมงคลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม
วันนี้ก็ไปเยี่ยมให้กำลังใจ ในนามของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้ำมนตรี
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ ซึ่งนอกจากให้กำลังใจแล้ว
ยังไปติดตามตรวจสอบเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พร้อมกับกำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ช่วย
ไม่ให้มีเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้เกิดขึ้นอีก
นอกจากนี้ยังเดินทางไปตรวจเยี่ยมศูนย์ประสานงาน
พร้อมกับให้กำลังใจญาติของทหารเรือ
ที่ไปติดตามฟังข่าวของผู้ที่ศูนย์หายและกำลังค้นหากันอยู่นะครับ
คุณผู้ชมคะคือทีมข่าวของเราเนี่ยค่ะ
ได้มีโอกาสพูดคุยกับช่างอิเล็กทรอนิกส์ประจำเรือหลวงสุโขทัยที่ได้รับบาดเจ็บ
พันจ่าเอกธวัชชัยเตระวัฒน์นะคะ ซึ่งบาดเจ็บก็คือนิ้วมือขวาแตก
แขนขวาใส่เฝือกเพราะว่าพยายามไปปิดประตูไม่ให้น้ำทะลักเข้ามาในเรือ
พันจ่าเอกธวัชชัยเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
คือตอนนั้นเนี่ยบริเวณใต้ท้องเรือมีน้ำไหลเข้ามาเต็มใต้ท้องเรือแล้ว
ก็เลยตัดสินใจขึ้นไปข้างบนอีกชั้นหนึ่งซึ่งเป็นห้องนอน
ปลุกกำลังพลในห้องนอนให้ขึ้นไปด้านบนให้หมด
ทางพันธาเอกธวัชชัยกับลูกน้องอีกสองคน
พยายามจะลงไปล็อกประตูนะคะไม่ให้น้ำไหลเข้ามาเพิ่มที่ชั้นสาม
ซึ่งเป็นห้องทำงาน ตอนนั้นระดับน้ำอยู่ที่อกค่ะ
ก็เลยต้องปลดเสื้อชูชีพออกเพื่อมุดไปปิดประตู
ไม่ให้น้ำไหลเข้ามาเพิ่ม แต่จังหวะนั้น เรือเจอคลื่น
เกิดแรงเหวี่ยงน้ำดันออกมาก็เลยตัดสินใจกับน้องน้องหนีออกมา
เพราะว่ารับแรงดันน้ำไม่ไหวถ้าอยู่ไปต่อต้องติดอยู่ในเรือแน่
เลยพยายามคว้าประตูเพื่อเปิดไปอีกห้องหนึ่ง
แต่ถูกแรงดันน้ำกระแทกใส่ประตูประตูฟาดใส่มือ
กระดูกนิ้วแตกสี่นิ้วเลยค่ะ จากนั้นก็ต้องคลานกลับไปทำแผล
บริเวณห้องพยาบาลและขอเสื้อชูชีพ ผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
กำลังพลมาแจ้งว่าท้ายเรือเริ่มจมเอียงเจ็ดสิบองศา
ต้องเกาะพื้นเรือที่กลายเป็นกำแพงประคองตัวออกไป
และสละเรือในที่สุด คือมันระดับอกต้องมุดลงไปขัน มุดน้ำ มุดน้ำ
ชูชีพมุดน้ำลงไป จะล็อก เซฟอีกชั้นหนึ่งปุ๊บ
จังหวะเรือโยน น้ำน้ำข้างล่างที่อยู่ชั้นห้องนอน ดันผมออกดันออก ก็เลย
คือพอตัดสินใจทั้งสามคนบอกพี่พี่ไม่ไหวแล้ว
ไปดีกว่าสามคนผมสามคนสุดท้ายไป
ถ้าอยู่ก็คือจมน้ำชั้นนั้น ผมกับผู้การ
คนสุดท้ายบอก คือไม่ไหวแล้ว
มันไม่ไหวจริงจริง ผมเกือบก็เกือบจะไหลไปกระแทกกับประตูด้านที่น้ำมันจะเข้ามานะครับ
เอาขานอนลาบไปกับพื้นแล้วคือมันชันอย่างนี้แล้วไง
ถีบตัวเองขึ้นมาใช้แขน ดึง ดึงขึ้นมา

วันนี้คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ได้คุยกับหนึ่งในกำลังพลที่เมื่อวานนี้ ได้รับการช่วยเหลือหลังจากที่ไปเจอ
คือชุดใหญ่เนี่ยเขาช่วยได้ก่อนนะฮะ
ตั้งแต่ช่วงคืนวันอาทิตย์
ส่วนเมื่อวานนี้นี่ฮะถือว่าเป็นผู้รอดชีวิตคนที่เจ็ดสิบห้านะครับ
พันธาเอกนัทธีนะครับ
ลอยคอรอความช่วยเหลือกลางทะเลอยู่นานสิบสี่ชั่วโมงนะครับ
นี่ฮะ พันธาเอกณัฐีนาคมณี ที่ถูกค้นหาจนเจอกลางทะเลเมื่อวานนี้
เปิดใจถึงวินาทีที่เกาะชูชีพลอยคออยู่นานสิบสี่ชั่วโมงกลางทะเลนะครับ
โดยบอกว่าอย่างนี้ฮะหลังจากที่ต้องสละเรือนะครับ
เรือหลวงสุโขทัยเนี่ย พันจ่าเอกนาทีก็ไปเกาะรวมกลุ่มกับเพื่อน
ซึ่งพันธาเอกณฑีตอนนั้น ได้สวมเสื้อชูชีพนะครับ
แต่มีคลื่นลูกใหญ่เนี่ยซัดเข้ามา ทำให้หมดแรงแล้วมือกับแขนเนี่ยมันหลุดจากกลุ่มเพื่อน
กลายเป็นว่าต้องรอยคอรอความช่วยเหลืออยู่เพียงลำพังนะฮะ
ลอยคออยู่ตามคลื่นนะครับ แล้วมองไปไม่เห็นใครเลยนะครับ
จากนั้นก็คือมันมืดหมดแล้วนะฮะตอนนั้นน้ำก็เย็นด้วย แล้วคลื่นก็แรงเป็นระยะด้วย
พันจ่าเอกนาทีบอกว่าตอนนั้นทำได้แค่นึกถึงพระคุณของแม่ แล้วก็บารมีของเสด็จเตีย กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
พร้อมกับบอกตัวเองว่าต้องไม่เป็นอะไรเพราะว่าต้องกลับไปดูแลแม่และครอบครัว
อีกใจหนึ่งก็มั่นใจว่าทางกองทัพเรือหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะต้องค้นหาเจอแล้วมาช่วยเหลือได้อย่างแน่นอน
พันจ่าเอกนาทีบอกว่าก็พยายามเซฟแรงนะฮะ คือปล่อยตัวเองเนี่ยไหลไปตามคลื่น
ตั้งแต่คืนวันอาทิตย์จนถึงวันจันทร์นะครับปล่อยตัวเองไหลไปตามคลื่นแล้วตลอดเวลาต้องพยายามเปลี่ยนอิริยาบถนะฮะ
ตัดสินใจถอดชูชีพแล้วก็เอามากอดเอาไว้นะฮะ
ตั้งแต่คืนนั้นจนถึงตอนเช้าวันจันทร์นะครับที่เริ่มมีแสงสว่างเนี่ยพันจ่าเอกนาทีบอกว่า
ทีแรกเนี่ยเห็นเฮลิคอปเตอร์บินผ่านนะครับ พยายามเป่านกหวีดส่งสัญญาณ ขอความช่วยเหลือแต่ว่าเฮลิคอปเตอร์ไม่เห็นนะฮะ
จนถึงช่วงสายเมื่อวานนี้เรือหลวงกระบุรีเนี่ยแล่นเข้ามาใกล้ ก็เลยเป่านกหวีดแล้วก็โบกมือส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือทีนี้มีคนเห็นนะครับก็เลยช่วยขึ้นมาได้ทันครับ
คือคลื่นมันแรงครับ ก็เลยมันก็หลุดไป ครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ตอนนั้นเห็นเฮลิคอปเตอร์บินมา ส่งสัญญาณเลย ก็เห็น ก็พยายามส่งสัญญาณอยู่ครับครับ แต่เขาไม่เห็นครับ
ช่วงเรือล่มมันก็แตกกันหมดครับ เพราะว่าคลื่นมันแรงครับ ถ้ามันคลื่นมันเบาๆมันก็ยังไม่เป็นไร แตกหมดเลย
ของตัวพี่นาธีก็หยุดหลุดมาคนเดียวเลย
หลุด ครับ หลุดเลย
แขวนมาประมาณหนึ่งปีนะครับแต่พันจ่าเอกนาทีบอกว่าไม่ทราบเหมือนกันว่ามาจากวัดไหนอะไรยังไง นะส่วนตัว
เชื่อว่ารอดชีวิตมาได้เนี่ยเพราะชูชีพมากกว่า ก็เลยจะขอชูชีพเนี่ย
เก็บเอาไว้กับตัวตลอดไปเลยนี่นะฮะ